พาที่ดีสวัสดีครับ สวัสดีหมอไก่

เมื่อวานนี้หมอไก่มาพูดถึงเรื่องของปีชง
แล้วก็ปีที่ได้รับผลกระทบในปีชวดปีหนูนี้
แต่ว่าหมอไก่เกริ่นบอกไว้แล้วว่าในวันอาทิตย์วันนี้
จะมาพูดถึงวิธีการเปลี่ยนชงให้เป็นเฮ่ง

ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคนที่ชงมีเพียงปีเดียวเท่านั้น
นั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะเมีย
ถ้าสมมติว่าใครที่ฟังอยู่เกิดปีมะเมีย
แต่ว่าครอบครัวของท่านอาจจะมีคนที่เกิดในปีมะเมีย

อ่าอย่างแรกเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน

อุปกรณ์ไม่ยากนะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นทูบ

อ่าทูบเนี่ยด้านหน้าเลยนะทูบเนี่ยเตรียมแค่สามดอกก็พอ

ดอกก็พอนะคะอ่าต่อมาเนี่ยก็คือเป็นหญิงเตี๋ย

นี่ค่ะแบบนี้เลยคุณชนะหยิบมา
อนุญาตนะครับหยิบขึ้นมากระดาษเงินกระดาษทอง

ใช่ค่ะกงอาม่าเรียกว่าหญิงเตี๋ย
หญิงเตี๋ยเนี่ยก็คือต้องเตรียมทั้งหมดเนี่ยสิบสามแผ่น

ใช่บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องสิบ
เพราะว่าปีนี้มีจำนวนสิบสามเดือน

เดือนเขาเรียกว่าเป็นเดือนทางจันทรคติของทางจีน
เขาเรียกว่าสามปีเนี่ยมันจะมีการเหมือนกระทดเดือนหนึ่งครั้ง

คนจีนเขาเรียกว่ายุงก็คือต้องมีทั้งหมดสิบสามเดือน

อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเทียบแดงด้านหน้า
เทพแดงนี่ก็คือเป็นใบฝากดวง
เทียบแดงเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
เทียบแดง ค่ะใบฝากดวงนั่นเอง แดงแดง อ่าใช่
ข้างในก็คือให้เราเขียนพวกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
ถ้าสมมุติว่าไม่รู้ช่องไหนเนี่ยก็คือให้เราเขียนว่าดี ค่ะ
อืมนะคะโชว์นิดนึงค่ะ เปิดด้านในหน่อย ผมจะให้ดูด้านใน
แล้วว่าเป็นยังไง นี่เป็นแบบนี้ครับ ค่ะ อ่านะคะ
คล้ายเทียบเชิญอะไรประมาณนั้นนะ ใช่ประมาณนั้นค่ะก็คือให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดรหัส
บัตร เอ ที เอ็ม นี่ไม่ต้องเขียนนะคะ มา บอกพวกเรามาบอกพวกเราพอนะ ไม่ต้องเขียนลงไป ไม่ต้องนะคะเลขบัญชี ไม่ ต้องนะคะ
เขียนไปเลยวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆส่วนอันไหนที่ไม่รู้เขียนคำว่าดีลงไปนะคะ ใช่ค่ะ อ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครบหรือยังคะถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยอยากจะแบบว่าแก้ชงแบบจัดเต็ม
ชุดใหญ่เขาบอกว่าบางทีแบบโอ้โหแค่นี้น้อยเกินไปอยากจะจัดเต็มกว่านี้เนี่ยก็คือสามารถทำได้
อาจจะเพิ่มเป็นพวกน้ำมัน อ่าน้ำมันอ่าน้ำมันเนี่ยก็คือเหมือนกับเติมพวกน้ำมันตะเกียง น้ำมัน
หรือว่าเป็นส้มก็ได้ส้มสี่ลูกด้านหน้า ใช่ สี่ลูก เหรอคะ ทำไมคะ
สี่ลูกเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ค่ะคือบางคนอาจจะบอกว่าเลขสี่เนี่ยคนจีนเขาเรียกว่าซี่
หมายถึงตายใช่ไหมคะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยส้มเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้น
ก็คือหมายถึงว่าเมืองจีนเนี่ยมันจะมีสี่ฤดู ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง สี่ฤดู
ในทุกฤดูถูกต้องค่ะก็คือโชคดีตลอดไป แล้วส้มเนี่ยเป็นผลไม้มงคลอยู่แล้ว
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นใครอยากจัดชุดใหญ่ก็เตรียมไปเลยน้ำมันกับส้มนะคะ
หมดหรือยังคะ ครบแล้วนี่คือชุดใหญ่นะ อ๋อแค่นี้พอแล้ว
สำหรับปีชงที่อยากจะแก้ชงแบบชุดใหญ่หรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องมีน้ำมันกับส้มก็ได้
เป็นชุดเล็กก็สามารถแก้ชงได้เหมือนกันนะคะหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์แล้วทำยังไงต่อคะ
อ่าก็คือไปที่ศาลเจ้าจีน นะคะบางคนเขาบอกว่ามีการแก้ชงแบบไทย ศาลเจ้าจีน
แต่จริงแล้วมันไม่มีมันไม่มีในสาระบบนะไม่รู้มาจากไหนนะคะ
คือถ้าสมมติว่าเราไปที่วัดไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการทำบุญ
แต่อันนี้คือการแก้ชงแก้ชงก็คือต้องไปที่ศาลเจ้าจีนหรือวัดจีนเท่านั้น
นะไปถึงเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยไปอยู่หน้าไถ่สวยเอี๊ยะ ครับ
ไทยสวยเอี๊ยะเนี่ยก็คือเป็นเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาของเรา
นะคะจากนั้นเนี่ยก็คือทำการจุดทูบ จุดทูปสามดอก
ทูปแล้วก็อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
แล้วก็ในเทียบแดงเนี่ยมันก็จะมีคำอธิษฐานก็คือให้เราอ่านตามคำอธิษฐานของเราเลย
อ่าใช่ค่ะจากนั้นเนี่ยก็คือตรงวิธีเนี่ยถือว่าสำคัญมากก็คือต้องมีการปัดตัวอืม
ปัดตัวเนี่ยคือต้องเราเราเนี่ยต้องปัดตัวตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้าออกไป ค่ะ
จำนวนทั้งหมดสิบสามครั้ง ครั้งใช่ค่ะ สิบสามครั้งเหมือนกัน
เพราะว่าในปีนี้เราถือว่ามีทั้งหมดสิบสามเดือนตอนที่ปัดก็ให้เราคิดด้วยว่าเดือนที่หนึ่ง
ให้เคาะร้ายออกไป ให้เคราะห์ร้ายออกไป เดือนที่สอง เดือนที่สามไล่ไปจนสิบสามครั้ง
บอกว่าให้เคราะห์ร้ายออกไป อ่าใช่เลยค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือฝากพวกใบฝากดวงเนี่ย
เอาไว้ที่วัดเพราะเดี๋ยวพระจีนท่านก็จะมาทำพิธีเสริมดวงให้เราเอง
ครับ วิธีการแบบนี้นี่เองง่าย ใช่ค่ะง่ายแค่นี้ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดปีชงที่หมอไก่บอกเนี่ยนะสำหรับคนที่เกิดปีชงของปีชวดเนี่ย
ก็คือปีมะเมียแล้วปีอื่นที่ได้รับผลกระทบต้องแก้ชงแบบนี้ไหมคะ
อ่าจริงเนี่ยคือไม่จำเป็นไม่ต้องไปปัดตัวแก้ชง
ใช่ค่ะก็คือแนะนำว่าให้ไปไหว้เสริมดวง จะดีกว่านะคะ ค่ะ
เรื่องของการไหว้เสริมดวงเนี่ยก็จริงก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือให้เราเตรียมอุปกรณ์ก่อน อย่างอุปกรณ์นี้ก็คือจะมีธูปก่อน
ธูปสามดอกเหมือนกัน นะ อ่า ใช่ค่ะ เหมือนกันเลย ค่ะ มีธง มีธูปอะไร แบบนี้ นะ
มีทูบสามดอกแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องกระดาษแหละ เครื่องกระดาษแบบนี้
เป็นพวกเครื่องกระดาษเนี่ยก็คือแล้วแต่เราเลยว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ ถวายอะไรบ้าง
นะอย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีพวกอ่วงป้อค้อซี
อ่าอ่วงป้อนี่ก็คือเป็นกระทง อ่า กระทง
กระทงกระทงแบบนี้กระทงขอพรนะคะแล้วก็จะมีเต้าหญิงเต้ากิมเต้า
ไอ้เต้านี่ก็คือตรงนี้ด้านล่างเต้าเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น
เป็นถังเงินถังทอง ถังเงินถังทอง ยกโชว์หน่อยคุณชนะ อันนี้อันนี้อันนี้
นี่นะคะถังเงินถังทองแบบนี้เลยถังเงินถังทองนะคะ
เตรียมไปเลยชุดใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งจำเป็นต้องมีครบทั้งหมดไหมคะ
หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ตามความเหมาะสม อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ตามความพอใจแล้วกันนะแล้วก็ตามที่จะหากันได้นั่นแหละค่ะ
หลังจากที่มีอุปกรณ์ครบแล้วทำยังไงต่อคะ อ่าก็คือให้เราเนี่ย
ไปที่ศาลเจ้าจีนเหมือนกัน อ่าใช่ค่ะ เหมือนกันไปที่เดียวกันเลย
แล้วก็ให้ไปอยู่ต่อหน้าองค์ประธานของสารเจ้านั้น
จากนั้นนี่ก็คือให้เราจุดทูปบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
แล้วก็เราเนี่ยก็คือขอพรได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าอะไรบทสวด ขอพรได้
หรือว่าคาถาอะไรไม่มี ไม่ต้องฝากดวงไม่ต้องปัดเคราะห์ออก
ไม่ต้องไม่จำเป็น ก็คือไปเพื่อไหว้ขอพรขอให้ในปีนี้มีความสำเร็จ
มีโชคดีอะไรอย่างนี้ขอพรได้เลย อ๋อแค่นี้เองเหรอคะ? ใช่ค่ะ
นี้จริงมันไม่มีอะไรเลย แปลว่าคนที่เกิดปีอื่นที่บอกว่าชงเฉียงเฉียงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอียงข้างนี้ไม่ต้องไปแก้ชง ไม่ต้องไปปัดเคราะห์ออก ใช่ค่ะ
แต่ว่าแค่ไปไหว้ขอพรเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ โอ้เคล็ดลับมีอยู่เท่านี้เอง
ก็จริงไม่ใช่เรื่องยากนะจริงหมอไก่คือทุกคนสามารถไปไหว้พระ
หรือเข้าวัดได้เหมือนกันไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหนปีอะไรก็แล้วแต่เข้าวัดไหว้พระ
ใช่ค่ะปกตินี่ก็คือจะเป็นช่วงประมาณกุมภา

ใช่ค่ะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยการไหว้เพื่อแก้ชงเนี่ย

ยังไงคะ วันเปลี่ยนศาสตร์เนี่ยมันจะไม่ได้ตรงกับวันตรุษจีน
วันเปลี่ยนศาสตร์เนี่ยในปีนี้นะคะจะเป็นวันที่สี่กุมภาพันธ์

เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
นี่คือถือว่าเป็นวันที่เราควรจะไปแก้ชงถูกไหมคะ
อ่าใช่ค่ะก็คือเราควรจะไม่ไม่ต้องตรงวันก็ได้ ค่ะ
เป็นหลังจากวันที่สี่กุมภาพันธ์เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
เพราะถือว่าไทยสวยเอี๊ยองค์ใหม่ก็คือมาประจำการแล้ว

แล้วบางคนก็ถามว่าเอาแล้วถ้าสมมติว่าเขาไปไปแก้ชงมาก่อนล่ะจะเป็นยังไง ได้ไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยการแก้ชงก่อนเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยไปบูชาไทยสุเอี๊ยะองค์เก่า

ซึ่งเขาเนี่ยก็กำลังจะไปแล้วกำลังจะย้ายแล้ว

แต่ว่าใครที่คิดว่าจะไปแก้ชงหรือจะไปไหว้ขอพรให้มีสิ่งดี

ก็คือหลังจากสี่กุมภาห้าโมงสิบแปดแล้วก็คือเปลี่ยนปีแล้ว

พเจ้าอะไรนะ ไปได้เลย ไทสวยเอี๊ยะไทสวยเอี๊ยะค่ะ ซึ่งก็คือ
เป็นเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาของเรา
ก็คือจะเวียนเปลี่ยนไปแต่ละปีเทพคนละองค์กัน
สำหรับใครที่จะไปนะคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีอันนี้สำคัญมากเลย
ถ้าคุณไปไหว้ตอนนี้แปลว่าคุณยังไหว้เทพเจ้าองค์เก่า
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นแล้วหลังวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ตอน ห้าโมงสิบแปด เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเมื่อไหร่ก็ได้ไปไหว้เทพเจ้า ได้เลย
ก็คือถือว่าต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเอง
ขออีกสักนิดนึงได้ไหมถ้าจะไปไหว้เนี่ยมีแนะนำไหมว่าควรจะเป็นวันอะไร
วันเกิดของตัวเองดีไหมหรือว่ายังไง วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสยังไง
จริงเป็นวันเกิดของตัวเองก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของตัวเองโดยตรง
เกิดวันจันทร์อังคารพุธอะไรก็ไปไหว้ในวันนั้นก็ได้ถ้าสะดวกนะ
จะปลายปีแล้วค่ะ ตามประจำวันเกิดจันทร์อังคาร
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณหมอไก่มากๆนะคะ เราน่าจะได้วิธีการแก้ชงแล้วก็ปัด ขอบคุณหมอไก่ครับ